วันนี้คุณกินตีนแล้วหรือยัง
ไม่ได้อยากโดนช้อนแกงนะคะ
นี่มันคือโซโลแกนของร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่ชัยนาธคุณ
ด้วยความกวนแบบนี้แหละค่ะขายดิบขายดีมากเลยนะคะ

ค่ะนะคะยืนต้อนรับแบบนี้เลยวันนี้กินตรินหรือยัง

ให้ด้วย เตี๋ยวสรุ่นตีนนะคะ
ขายดีมากลูกเด็กเล็กแดงผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยนะคะ

ใส่ถุงเอาไปกินที่บ้านนี่ผักนี่เห็นไหมคะ
สะอาดแบบนี้นี่อะไรคะ ถั่วงอกผัก บุ้งอันนี้คือมะระ สดถั่วงอกนะฮะ มะระ
โอ้โหสุดยอด ที่ผักเติมฟรีไม่อั้นอันนี้โหระพา
นะคะเห็นไหม น่าทานมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
สามสิบบาทรักษาทั่วอาการหิวพี่ พี่จะเอานี่เห็นไหมครับ
หอมเจียว เจียวเองนะคะ ดูดิคะทำสะอาดมากเลย ครับ
มีอะไรตั้งแต่น่องข้อตีนเลือดนุ่มพี่ต้นเอาไหม
เลือด เลือดได้เลยนี่พี่เบิร์ต เลือดได้เลย มีทั้งตีนเลยเหรอ
ร้าน มงคล มากเลยนะ ใช่ค่ะ นี่ โอ้โห ถามมาเถอะ
ว่ากินตีนหรือยังพี่จะรูดทั้งตีนเลย มีตีนแห้งด้วยนะพี่
เมนูชื่อว่าซุปเปอร์ดายตีนไก่แห้งตุ๋นนี่แบบนี้ค่ะ
แล้วเขาจะโรยอะไรนะหอมเจียวแล้วก็กระเทียมเจียว
ที่เขาเจียวเองแล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดเนี่ยนะคะ
นั่นแหละค่ะจุ๊บจับจุ๊บจับกันเลยนะนี่นี่นี่
นี่แหละจะรูดทั้งจานเลย ซุปเปอร์ไดตีนแห้งแล้วเห็นไหม
เฮ้ยน้ำจิ้ม เอ้ยเข้าท่าว่ะ เออ โรยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบแซ่บมากเลยนะคะเขาบอกว่านี่ทีเด็ดของร้านเลยนะคะ
ครับ จะบอกว่าขายดีมาก สามสิบ บาท ขายตอนเช้าไม่เกินบ่ายโมงหมดพี่
ถ้าพี่จะไปกินนะต้องรีบไปเรามีโอกาสไปคุยกับคุณสุนทรีนะคะ
เป็นเจ้าของร้านบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นสาวโรงงานอยู่กรุงเทพ
เห็นว่าตีนไก่เนี่ยเออเป็นเมนูยอดฮิตแล้วก็ราคาถูกอร่อย
กินได้ทุกเพศทุกวัยเห็นไหมคนใช้แรงงานเนี่ยชอบมากนะคะ
เธอบอกว่าตัดสินใจไปหาสูตรหาจากไหนคะ
ยูทูปค่ะเปิดเลยเดี๋ยวนี้มีหมด ลองผิดลองถูกลองถูก ก็ได้ฮะ
ลองผิดตอนนี้คำตอบแล้วคือลองถูก หลายคนได้อาชีพใหม่จาก YouTube นะ
ใช่ นะคะนี่แหละค่ะได้อาชีพใหม่นะคะแล้วเธอบอกว่าที่สำคัญเนี่ยนะอืม
คือหลายคนที่ชอบร้านเธอเพราะอะไรรู้ไหมความกวนของโซโลแกนต่าง
อย่างเช่นเนี่ยวันนี้คุณกินตรินแล้วหรือยัง
ใส่ถุงไม่ท้องอะไรแบบนี้ฟังฟังค่ะ
เห็นว่าตั้งชื่อแปลกหลายอย่างตั้งแต่ชื่อร้านเลย
อย่างชื่อร้านเนี่ยเห็นหลายๆคนเข้ามาก็สะดุ้งแล้ว
จุดเริ่มต้นมายังไงครับ ชื่อชื่ออะไรพี่บอกครับ
นึกตอนแรกนึกชื่อกันไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อร้านว่าอะไร
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวอะไรมันก็จะซ้ำไปแล้วพอดีพี่สาวของแฟน
ก็เลยมานึกขึ้นได้ว่าก็ก๋วยเตี๋ยวส้นตีนไงก็
ขายตีนไงก็เขาก็พูดกันภาษาชาวบ้านก็มึงขายตีนไก่
ครับ ก็ตั้งเป็นก๋วยเตี๋ยวส้นตีนไง ก็เลยเอาอันนี้มาค่ะที่มาที่ไป
อืมลูกค้าเข้ามานี่สะดุ้งไหมพี่ เขาก็เขาก็แปลกว่านึกได้ไงว่าตั้งชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย
ป้ายข้างหน้าเขียนว่าอะไรครับ วันนี้คุณกินตีนหรือยังค่ะ
คือเข้ามาก็ต้องสะดุดละ ใช่ค่ะ